คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยยังเป็นประเด็นที่คนสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
รวมถึงญาติซึ่งนั่นก็คือน้องชายของนายธวัชชัยด้วย
ซึ่งวันนี้นะคะทางด้านของตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
เพื่อจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
ซึ่งวันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของพยานนะคะ
เข้าไปร่วมสังเกตการณ์ใช้เวลา สอง ชั่วโมงถึงจะแล้วเสร็จค่ะ
นายชัยนรงค์ยอมรับว่ายังติดใจสงสัยกรณีกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ
ที่ยังมีข้อมูลขัดแย้งกันเพราะเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจรีจตุพลวงกฎมาศผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการคดีพิเศษ
ได้พาไปดูห้องควบคุมตัวและแจ้งว่าระบบบันทึกภาพวงจรปิดขัดข้อง
เพราะเซิร์ฟเวอร์เสียต้องให้ทางสังคมคิดเอาเอง
ว่า ทำไม
เหตุการณ์หลายๆอย่างในประเทศนี้
เซิร์ฟเวอร์เสียมั่ง กล้องเป็นดัมมี่มั่ง กล้องเสียมั่ง มัน
มันประจวบเหมาะกัน อย่างนี้ได้อย่างไร
ด้านพันตำรวจเอกคมศักดิ์สุมังเกษรรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลส
เปิดเผยว่ายังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะคะ
เพราะพนักงานสอบสวนได้มีการส่งหนังสือขอไฟล์วงจรปิดแล้ว
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะมีการดำเนินการส่งให้ได้เมื่อไหร่
ส่วนผลการชนะสูตรพลิกศพจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
พนักงานสอบสวนยังไม่ได้รับเอกสารอย่างเป็นทางการ
เพื่อใช้ประกอบสำนวนคดีซึ่งคาดว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ
แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วันค่ะ
ขณะเดียวกันพันธุ์ตำรวจเอกคมศักดิ์ยืนยันนะคะว่า
ยังคงเชื่อว่าพนักงานสอบสวนจะสามารถสรุปสำนวนการเสียชีวิต
ของนายธวัชชัยได้ภายใน สามสิบ วัน
เพราะสอบสวนพยานจนครบถ้วนแล้วค่ะ
เหลือเพียงข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้น
ซึ่งการสรุปสำนวนจะระบุว่าเป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
และทำให้มีผู้ทำให้เสียชีวิตหรือไม่
การตรวจที่เกิดเหตุในครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะคุณผู้ชม

ครั้งแรกเข้าไปตรวจสอบหลังเกิดเหตุในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ สิงหาคม
แล้วก็ไปตรวจซ้ำอีกครั้งในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
จากนั้น สาม กันยายน พนักงานสอบสวนได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซ้ำอีก
พร้อมขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
และวันนี้ก็เข้าไปตรวจสอบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้ง